ก็ร้อนฝนก็ฝน
ข่าวสารก็ต้องดูทั้งหนังสือพิมพ์เปิดทั้งไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แหละคุณผู้ชม สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้ว
อย่างที่เห็นพื้นดินแตกระแหงแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนแล้งมันก็ตามมาด้วยนะคะ
พื้นที่เนี่ยร้อนจัดแรงจัดแต่ว่าก็มีฝนเทลงมามันจะเพียงพอหรือเปล่า
ไม่แน่ใจวันนี้ยังคงมีฝนตกลงมานะคะเป็นพายุฤดูร้อนที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันจากประกาศนะคะของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สิบหก
ออกมาล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ตีห้านะคะจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบในวันนี้
มีแปดจังหวัดบนภาคเหนือตอนบนนะคะนั่นคือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูน
ลำปางพยาวแพร่น่านพื้นที่นี้จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงอาจจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่
เฝ้าระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นรวมไปถึงพืชผลทางการเกษตร
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นนะคะเรื่องของฝนวันนี้เนี่ย
ลดลงไปมากกว่าคาดการณ์เห็นไหมคะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ต้องตรวจสอบกันอย่างถี่ถ้วนแล้วก็บ่อยครั้งพื้นที่ตอนกลางของประเทศเนี่ย
พูดได้เลยว่าร้อนถึงร้อนจัดอุณหภูมิทะลุสี่สิบองศาหลายพื้นที่
แต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมสังเกตภาคเหนือตอนบนแถบตะวันตกเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงภาคตะวันออกและภาคใต้ช่วงสักสี่โมงเย็นเนี่ย
เริ่มมีฝนหนักเบาบางพื้นที่นะคะ
ปัจจัยก็เนื่องมาจากว่ามีลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ

ปะทะกับอากาศร้อนก็ทำให้มีฝนตกลงมา
ถ้าดูภาพรวมแล้ววันนี้ภาคอีสานนะคะ
จะค่อนข้างร้อนมีฝนตกบ้างบ้าง
ร้อยละสิบของพื้นที่แถบตอนกลางของภาค
ส่วนภาคกลางวันนี้ก็ไม่แตกต่างกันมากนะ
ส่วนใหญ่จะร้อนหน่อยละกันนะคุณผู้ชม
ภาคตะวันออกนั้นมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงเย็นนะคะ
สักสี่โมงเย็นเป็นต้นไปถึงหกโมงเนี่ย

ภาคใต้วันนี้ต้องเทคะแนนให้เรื่องของฝนเช่นกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยหรือว่าฝั่งอันดามันจะหนักหน่อย
ก็คือฝั่งอันดามันนี่แหละค่ะตกประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
นับตั้งแต่จังหวัดพังงาภูเก็ตกระบีตรังและสตูนลงไป

ห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ค่อนข้างร้อนนะคะ
แต่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงเย็นเช่นกัน

แต่ก็ไม่แน่คุณผู้ชมมันอาจจะไม่มีก็ได้
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงตามเรื่องของปัจจัย
นั่นคือลมแล้วก็ความชื้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ใครช่วงนี้ร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรง
ก็ต้องทำให้แข็งแรงแล้วก็ระวังเรื่องของยุงลายด้วย
เพราะว่าไข้เลือดออกก็เกิดขึ้นหลายพื้นที่ระมัดระวังกันนะคะ

วันนี้จ้างรถไถนาเข้ามาเตรียมดินเพื่อทำการเกษตร
รอฝนฟ้ามาค่ะคุณผู้ชมขอตัวกันก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้